ไปดูเรื่องนี้กันบ้างเกษตรทำเงินนะฮะ
จะมาบอกวิธีในการหารายได้สร้างรายได้ในช่วงที่รอให้ต้นยาง

ช่วงที่รอนั่นแหละเขาบอกว่าปลูกทั้งพริกปลูกทั้งตะไคร้สร้างรายได้อย่างดี
ติดตามในช่วง เกษตร ทำ เงิน เกษตรทำ เงิน
ควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูนไปเจอกับคุณพี่
อาพรพิทักษ์วัฒนานนท์แกบอกว่าแกใช้พื้นที่ว่าง
คือตอนนี้แกปลูกต้นยางเอาไว้แต่ต้นยางมันยังเล็กอยู่ไง

ในช่วงการรอต้นยางมันโตนี่แหละก็ปลูกทั้งพริกและตะไคร้
แทรกแซงแทรกเอาไว้ระหว่างกลาง

แล้วก็ปลูกพริกกับตะไคร้ในร่องของสวนยาง นั่นแหละครับ
เล็กอยู่เหรอ นั่นแหละฮะแล้วเขาบอกว่าสร้าง
ได้ต่อเดือนนะเป็นหมื่น
ที่ปลูกพริกกับตะไคร้เนี่ยมองว่าตนเองสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้
แล้วพื้นที่เนี่ยที่มันเหลืออยู่ก็สร้างรายได้จากการปลูกต้นมงต้นไม้อย่างอื่นไง
ไคร้เนี่ยสามารถส่งขายไปยังโรงงานที่ทำเครื่องแกรง
ขออภัยเครื่องแกงเนี่ยวันละห้าสิบกิโลกรัม
กิโลกรัมหนึ่งก็สิบสามบาทก็คิดเอาแล้วกัน

ส่วนพริกที่ปลูกคือพริกเดือยไก่
เดี๋ยวให้ดูพริกนะพริกเดือยไก่เนี่ยบอกเลยไม่ได้หาง่ายนี่แบบนี้
เผ็ดเผ็ดบอกเลย เนาะขายได้นะประมาณวันละ เจ็ดถึงแปด กิโลกรัมราคาก็ขึ้นอยู่กับตลาดมันขึ้นลงขึ้นลง อุ้ยสีมันดูเผ็ดเนาะ
แต่ปกติแกบอกว่าขายได้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาเขาบอกว่าเฉลี่ยเฉลี่ยนะเอาแค่ว่าตีสักวันหนึ่ง
รายได้จากตะไคร้และพริกเนี่ยสามารถทำเงินให้กับคุณพี่อาพรประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โอ้โหบวกลบคูณหารกันก็อย่างที่ผมบอกเป็นหมื่น

พี่อาพรยังบอกอีกว่าพริกกับตะไคร้เนี่ยปลูก ในช่วงที่ต้นยางเนี่ยมันยังเล็กอยู่เท่านั้นนะ
เมื่อต้นยางมันโตแล้วเนี่ยก็คงต้องไปหาอย่างอื่นแทน

ค่ะ เห็ด เห็ด ฟาง ใช่ เห็ด เห็ด ฟาง
อาจจะใช้พื้นที่ว่างพื้นที่ที่มันอยู่ช่องว่างระหว่างต้นยางเนี่ย
ทำการปลูกแบบนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่สามารถสร้างรายได้
แล้วถามหน่อยสิต้นยางถ้าปลูกมันใช้เวลานานไหม
เขาบอกว่าประมาณสัก หนึ่งถึงสาม ปีมันก็จะเริ่มโตขึ้นมาแล้ว
แต่ระยะเวลาที่สามารถ กรีดเอาน้ำยางได้
ปีนะก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ
ใช้เวลาแล้วราคายางมันก็แบบขึ้นขึ้นลง
ก็ใช่ไงก็ฉะนั้นในช่วงที่รอก็ปลูกอย่างอื่นรอไปด้วย

เออเป็นไอเดียที่ดีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพริกกับตะไคร้

แต่ถ้าต้นยางที่ใหญ่มีความแบบว่าปกคลุมในตรงบริเวณ

มีร่มเงาก็คือแนะนำให้เพาะเห็ด
เพราะว่ามันจะมีความชื้นแล้วมันจะแสงน้อยใช่ไหม
แต่ต้องดูความเหมาะสมของพื้นที่ด้วยนะครับ